เป็นเรื่องของพระคุณผู้ชมมีพระรูปหนึ่งเขาก็ไปอยู่ใน
เพลิงพักในป่าแถวพุทธมนตรสายสี่ แล้วก็มีคนร้ายเนี่ยนะฮะ ค่ะ
บุกเข้าไปเอามีดแทงหน้าผากแทงคอแทงหายปลาร้า
พระท่านเสียชีวิตเลยก็เป็นการมรณภาพอยู่ในป่านะครับ
เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับจุดนี้มันเกิดขึ้นในป่า
ป่ากกในซอยแห่งหนึ่งของถนนพุทธมนตรสายสี่
ไปเนี่ยมันลึกมากคุณผู้ชมมันเดินเข้าไปลึกมากนะ
ต้องเข้าไปในซอยแล้วต้องเดินเข้ามาในป่าอีกประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
ถึงไปเจอเพลิงอันนี้มีพระรูปหนึ่งอยู่
ไปเจอของพระอายุห้าสิบปี
แต่สภาพไปเจอเสียชีวิตแล้วมรณภาพแล้ว

สภาพนอนหงายนะฮะอยู่ที่ด้านด้านหน้าของเพลิงพักนะ
หน้าอกข้างซ้ายที่คอตรงหายปลาร้าขวาทั้งหมดรวมสามแผล
มรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแล้วใกล้กันเนี่ยไปเจอมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดยาวห้านิ้วแล้วก็มีดดาบอันหนึ่งเนี่ย
ยาวเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรตกอยู่หนึ่งเล่ม
ก็เก็บทั้งหมดรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีรอยเลือดตกอยู่ที่พื้น
ส่วนพระรูปที่ถูกฆาตกรรมตามรายงานคือพระสกลภูมิเป็นพระไร้สังกัด
ไปอยู่ในป่ากกนี้คนเดียวคุณผู้ชมและอยู่มาแล้วสองปี
ไปอยู่ยังไงในป่านี้สองปีคนเดียวนะครับขณะที่ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุ
มีสำนักสงฆ์สำหรับปฏิบัติธรรมสำนักหนึ่งแล้วมีพระอาศัยอยู่ห้ามรูป
ซึ่งหนึ่งในพระสงฆ์ที่อาศัยในสำนักสงฆ์นี้เนี่ยบอกว่าพระสกลเนี่ยอยู่ที่นี่มาคนเดียว
ปีสองปีแล้วนะฮะที่ผ่านมาพระสกลไม่ค่อยยุ่งหรือว่าไปสูงสิงกับพระที่สำนักสงฆ์เลย
ก่อนเกิดเหตุยอมรับนะฮะว่าไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าเหตุการณ์ค่อนข้างจะปกติ
วกกับว่ามีพระทุกรูปที่สำนักสงฆ์ก็เดินเข้าออกซอยนี้บินทบาทตอนเช้าปกติเป็นประจำนะฮะ
ก็ไม่มีเสียงคนโวยวายอะไรผิดปกติหรือมีกลิ่นแปลกค่ะ
พอมาทราบข่าวโอ้โหตกใจมากเพราะว่ามีตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วบอกว่ามีพระถูกฆ่า
ท่านก็ตกใจไปฟังเสียงของพระในสำนักสงฆ์นะครับ
ปีสองปีได้นะครับพระภิกษุอีกหนึ่งรูปนะพระภิกษุสงฆ์อีกหนึ่งรูปที่ก็อยู่ในสำนักสงฆ์เนี่ย
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่าพระสกลเนี่ยมักเดินทางเปลี่ยนที่อยู่แถบป่าทึบป่ากกเนี่ย
ในเขตจังหวัดนครปฐมมานานแล้วสองปีเหมือนกันนะครับ
ก่อนหน้านี้พระสกลเคยมาหาขอเข้าสังกัดในสำนักปฏิบัติธรรม
ในเขตอำเภอพุทธมณฑลหลายต่อหลายที่
แต่พอตรวจสอบไปไม่มีข้อมูลว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
ไม่มีข้อมูลว่าไปบวชที่ไหนอย่างไรก็ไม่มีใครกล้ารับไปอยู่ด้วยนะครับ
ระยะเวลาที่พระสกลอยู่ในป่ากกตรงนี้ตรงที่ถูกฆาตกรรมเนี่ย
ก็จะมีพระสงฆ์สัญชาติพม่าเนี่ยวนเวียนเข้าออกหลายครั้งหลายรูป
ซึ่งก็เคยได้รับข้อมูลจากชาวบ้านเวลาที่ออกไปบินทบาทบอกว่า
พระสกลเนี่ยชอบซื้อสุรามานั่งมานั่งดื่มเองคนเดียวในจุดที่เขาอาศัยอยู่

ค่ะ ทีนี้ทางด้านของตำรวจคือพันธุ์ตำรวจเอกภูมิทัศน์ โคสิตวณิชพงศ์
ผู้กำกับสนธรรมศาลาบอกว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนใกล้ชิดกับพระสกล
ซึ่งเข้าข่ายต้องสงสัยก็มีลูกศิษย์อยู่หนึ่งคน
แล้วเพื่อนพระพิสุกซึ่งเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งรูป
เขาชอบไปมาหาสู่กันตรงนี้บ่อยครั้ง
หลังจากก่อเหตุทั้งลูกศิษย์กับพระรูปนั้นเนี่ยก็หนีหายไป
ต้องสืบก่อนว่ามันเกิดต้นสายปลายเหตุอย่างไร
ถึงทำให้มีการฆาตกรรมแบบนี้นะครับ